สี่ข้อจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตได้หรือไม่ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ป้าและลุงและเด็กนะครับ
คำถามเนี่ยนะครับมีด้วยกันสี่ข้อเท่านั้น
ถ้าเราเลือกช่วยกันตอบคนละข้อละข้อละข้อ
เงินหนึ่งล้านบาทอยู่ไม่ไกลนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีสมาธิให้ดี

ถ้าพร้อมแล้วเชิญป้านามาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ผมจะมีคำถามทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
เดี๋ยวป้าวันนาจะต้องเป็นคนเลือกก่อนในเรื่องแรก
เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็จะเกี่ยวกับครอบครัวและเรื่องใกล้ตัวของพวกเราทั้งหมดนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งโรงเรียนพยุหะวิทยา

เรื่องที่สี่ความรู้ระดับประถม
เรื่องที่ห้าข่าวดัง
ป้านาต้องคิดเผื่อคนที่เหลือด้วยนะครับ

ข้ออื่นดูแล้วไม่มั่นใจ
วันนาเลือกเรื่องแรกก็คือเรื่องภาษาไทยครับ
ป้านานี่เรียนนี่ปสี่ไหมมีแค่ป
ปสี่จ้ะถ้าต่อก็คือปหก

ป้าตอบได้ที่สุดท้ายเขาหมดเลย
ก็ภาษาไทยมันง่ายจริงแต่มันง่ายสำหรับคนฉลาด

ขอให้โชคดีนะครับฟังคำถามเลยไหมล่ะ

อักษรเสียงสูงกลางต่ำเสียงสูงเสียงกลางและเสียงต่ำเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย

เอาละครับถ้าอย่างนั้น คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ

ข้อใดต่อไปนี้เป็นอักษรต่ำทุกคำ
ตัวเลือกที่หนึ่งต้อยต่ำ
ตัวเลือกที่สอง ห่อไข่
ตัวเลือกที่สามทราบซึ้ง
ตัวเลือกที่สี่บนบาน
ก็ป้าเห็นว่ามันเป็นอักษรต่ำ
ที่ว่าอะไรต้อยต่ำอะไรป้าก็เลยตอบต่ำต่ำไปเลยอย่างนี้จ้ะ

นาเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งต้อยต่ำครับ

เพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นข้อที่ป้าเดาแล้วถูก
ยังเหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนะครับป้า

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วป้าจะเลือกเรื่องไหนให้ลุงสำรานขึ้นมาตอบคำถามครับ

เชิญลุงสำรานมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลุงเลือกเลยไหมว่าลุงอยากตอบเรื่องไหน
ก็ที่ผมถนัดก็คืองานไม้ครับ

ต่อใหญ่ที่สุดคืองานอะไรอะลุง

จ๋าลุงก็ต้องคุ้นเคยอยู่กับไม้บ้างล่ะถ้าอย่างนั้น

แล้วไม้ที่ลุงมาต่อเนี่ยส่วนใหญ่เป็นไม้อะไรฮะ

ไม้ประดู่มีครับแล้วก็ไม้ช้ำฉามีครับ
เอาละจ้ะลุงจ๋าพร้อมแล้วนะ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ไม้ท่อนนี้ คือ ไม้ชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง ไม้กระถิ่น
ตัวเลือกที่สองไม้สะดาว

ตัวเลือกที่สามไม้ทุเรียน
ตัวเลือกที่สี่ไม้ยางพารา
ลุงเดินมาดูใกล้ได้ครับจับได้ชิมได้

ไหม ไม่เหมือนครับ

มันลักษณะกลิ่นมันก็ไม่ใช่พวกไม้สะเดา

ไม้ยางพาราก็เนื้อค่อนข้างหยาบ
แต่ตัวนี้เนื้อละเอียดก็เลยว่าคิดว่าน่าจะเป็นไม้กระถิน

ลุงสำรานเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

รอให้ตอบให้ครบทั้งสี่ข้อซะก่อน
ลุงจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

สามเรื่องที่เหลือนั่นก็คือเรื่อง

เรื่องความรู้ระดับประถม

โรงเรียนพยุหะวิทยาครับ

เจ้าไทยเขาเรียนอยู่โรงเรียนพยุหาวิทยาครับ

เชิญน้องไทยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถูกใจแล้วไหมกับคำถามเรื่องนี้

หนูย้ายจากที่อื่นมามาต่อปหกที่นี่เหรอลูก

สัญลักษณ์ของโรงเรียนเคยสังเกตไหมลูก

คำถามในเรื่องนี้มันจะเกี่ยวข้องกับตราสัญลักษณ์นี่แหละครับ

ตัวเลือกใดไม่ได้ประกอบอยู่ในตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนพยุหังวิทยา
เลือกใด ไม่ได้ประกอบอยู่ในตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนพยุหะวิทยา
ตัวเลือกที่หนึ่งรัศมี

ตัวเลือกที่สองเสมา
ตัวเลือกที่สามลายกระหนก
ตัวเลือกที่สี่มนตบ
เพราะผมคิดว่า เสมาลายกระหนกแล้วก็มุนดบ
คิดว่าน่าจะอยู่ในสัญลักษณ์โรงเรียน
แต่รัศมีคิดว่าไม่น่าจะอยู่ในนั้นครับ
พร้อมไหมลูก พร้อมตอบเลยนะ
ถ้าตอบเลยน้องไทยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งรัศมีครับ
เหลืออีกคนเดียวเท่านั้นก็คือน้องออมและคนสุดท้าย
ที่จะขึ้นมาต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
ไทยจะเลือกเรื่องไหนให้น้องขึ้นมาตอบคำถามครับ
เหลือด้วยกันอยู่สองเรื่องนั่นก็คือเรื่อง
ความรู้ระดับปฐมและข่าวดังครับ

อะงั้นขอให้โชคดีครับเชิญน้องออมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ออมลูกเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วสรุป

ปหนึ่งคำถามเรื่องนี้ก็คิดว่าไม่ยากเกินไปสำหรับหนูนะลูกนะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

นี่คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถเคลื่อนที่ได้
ตัวเลือกที่หนึ่งรูปที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองรูปที่สอง
ตัวเลือกที่สามรูปที่สาม
และตัวเลือกที่สี่รูปที่สี่
ตัวเลือกที่หนึ่งมันเป็นลำบิน
ตัวเลือกที่สามคือรถ
ตัวเลือกที่สี่คือเรือสำเภาค่ะ
หนูตอบตัวยีราฟเพราะว่ามันมีชีวิตค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วออมเลือกตอบ

ตัวเลือกที่สองรูปที่สองครับ

หลานจะตอบเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
มารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการตอบคำถามทั้งสี่
ข้อนั่นหมายความว่าเงินจำนวนนี้มี
ค่าและมีความสำคัญต่อครอบครัวเขามากในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ ไม้ท่อนนี้ คือไม้ชนิดใด ขอเลือก

ครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่